อย่างฝ่ายการเมืองเองเขาออกมาประสานเสียงเขาค้านกับเรื่องนี้
บอกว่ามันจะเป็นช่องโหวตให้ตำรวจนั้นทุจริตได้หรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าการเพิ่มโทษนั้นไม่เหมาะสมกับเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันด้วยนะครับ
ไปดูฝากฝ่ายการเมืองกันหน่อยทางด้านของนายวัชระเพชรทองนะครับ
เป็นอดีตสสพักประชาธิปัตย์ก็พูดถึงเรื่องที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เตรียมเสนอคอรมอปรับแก้พระราชบัญญัติจราจรทางบก
แล้วก็พระราชบัญญัติรถยนต์ปี๒๕๕๙
เพิ่มโทษผู้ขับรถแต่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาท
ว่าท่านจะมีคำสั่งอย่างไรจะให้เพิ่มโทษอย่างไร
เรื่องของการปรับแก้กฎหมายเนี่ย
คือทางศาลเองจะเป็นผู้พิจารณาเปรียบเทียบปรับ

ซึ่งปัจจุบันเองโทษอาจจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทสูงสุด
แต่ว่าสารท่านจะสั่งเองว่าสารท่านจะพิจารณาอย่างไร
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งจะมีความเห็นเท่าไหร่สารจะเป็นผู้กำหนด
กฎหมายดังกล่าวยังไม่มีผลบังคับใช้แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของสนช.

เรื่องนี้ก็มีการคำชี้แจงมาด้วยนะคะ
จากพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกา
ท่านบอกว่าในกรณีที่มีแล้วไม่พกใบขับขี่
อันนี้จะมีการปรับแก้โทษคือปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
อันนี้มีไม่พกขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจ
ในการที่จะปรับเท่าไหร่แต่ว่าสูงสุดเอาละหนึ่งหมื่นบาท
แต่กรณีที่ไม่มีใบขับขี่เลยแต่คุณไปขับรถเนี่ย
อันนี้แก้โทษคือปรับสูงสุดเป็น ห้าหมื่น บาท

สารจะเป็นผู้สั่งว่าจะปรับเท่าไหร่
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลท่าน
ใช่แต่ว่าฝากฝ่ายการเมืองอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะ
คุณวัชราเพชรทองเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ย

เพื่อเอื้อต่อการทุจริตของตำรวจ
แม้ว่ากรมการขนส่งทางบกจะอ้างว่า

แล้วก็ยังเอื้อให้กับตำรวจบางคนรีดไถประชาชนได้
ดังนั้นในการออกกฎหมายเพิ่มโทษความผิด
ถือว่าไม่สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจของสังคมไทยในปัจจุบัน
คุณวัชราเพชรทองบอกว่าขอคัดค้านเลย
พร้อมเรียกร้องให้ท่านนายกระงับยับยั้ง
ไม่พิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้

แล้วก็ให้สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ย
ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้เข้าไปแล้วก็พิจารณากฎหมายฉบับนี้แทน
จะให้เลือกตั้งก่อนให้เลือกตั้งก่อน คือให้พวกเขาเข้าไปทำงาน
และเป็นคนลงความเห็นว่าจะให้แก้หรือไม่ให้แก้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยตียาวไปค่ะ
อีกนานกว่ากฎหมายฉบับนี้จะออกมาบังคับใช้นะ
เดี๋ยวก่อนต้องเลือกตั้งได้ก่อนด้วยนะถึงจะเข้าไปสภาได้นะ
นะฮะไปฟังเสียงของคุณวัชระกันหน่อยครับ

โดยไม่พกใบขับขี่
มีโทษปรับสูงถึง ห้าหมื่น บาทนั้น
เป็นการเอื้ออำนวยต่อการทุจริตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะเสนอกฎหมายดังกล่าวนั้น เข้าสู่คณะรัฐมนตรี
ไปดูฝากฝั่งของพักเพื่อไทยเขาว่ายังไง
นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศอดีตสสพักเพื่อไทย

แม้จะมีเจตนาดีก็ตามสำหรับผู้ที่บังคับใช้กฎหมาย
เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอะไรก็ตาม
โดยอ้างเหตุผลเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน
แต่ว่าเขาบอกว่าโทษดูเหมือนว่าจะไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นการไปเพิ่มภาระให้กับประชาชน
โดยเฉพาะโทษของการไม่พกใบขับขี่
และที่ผ่านมาการปรับในอัตราเดิมก็เป็นช่องทางให้กับตำรวจทุจริตได้แล้ว
บางรายเรื่องของการจ่ายใต้โต๊ะ
ฉะนั้นโทษสูงไม่ได้บอกว่าปัญหาจะหมดไป
อันนี้เป็นมุมมองของทั้งสองท่านกับทั้งสองพัก

พูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาทุจริต
บอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะแก้มาด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีการปรับลดอัตรา

คิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะแบ่งเป็นเงินที่ให้กับท้องที่

ก็เป็นเงินที่จะเข้ากับทางตำรวจ
แล้วก็อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าแผ่นดิน

มันจะได้จากตำรวจที่จะให้ตำรวจออกไป